งานจะกลับบ้านพอดีฝนมันตกซื้อบ้าน
ใหม่เหรอคะ บ้านพังบ่อยมาก

ก็เป็นห่วงอุ้ยตายตาย ดีที่ใส่หมวกกันน็อกไว้ อืม อ้าวแย่แล้วคุณคุณกับดิฉันเนี่ย ระวังนิดหนึ่งนะ

เห็บมันจะมาช่วงพายุฤดูร้อนเหมือนกัน
บางพื้นที่ก็เจอเยอะอย่างเมื่อคืนนี้
ยาก็ฝนตกจนน้ำท่วมใช่ไหม เดือดร้อนกันทั่วหน้าเตือนกันแบบนี้ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉันสุภานีนะคะเตือนภัยกันทุกวี่ทุกวันเพราะว่าช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิท ใช่
ยาก็ออกประกาศเตือนของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนนะคะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะตรวจสอบสภาพอากาศ
เราไปตรวจสอบดัชนีคุณภาพอากาศกันเหมือนเคยเป็นประจำทุกวัน

เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังค่ะ
เพราะว่าภาคเหนือตอนนี้เนี่ยนะคะ

ก็เลยทำให้อากาศเนี่ยนะคะมันนิ่งมันนิ่งเนี่ยฝุ่นควันหมอกต่าง
มันก็ยังคงปกคลุมทั่วพื้นที่เนี่ยสังเกตจากอะไรคะ
พื้นที่ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะคือแผนที่ค่ะ
แผนที่ดาวเทียมเนี่ยทำให้เราได้เห็นกลุ่มสีแดงสีดำนั่นนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของหมอกควันต่างที่ปกคลุม
จะเห็นว่าบริเวณแถบจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ เยอะเลยคุณผู้ชม
ก็เลยทำให้ดัชนีคุณภาพอากาศของเชียงใหม่วันนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ครองแชมป์ที่หนึ่งของโลกมาติดต่อกันหลายวันหลายสัปดาห์
ส่วนกรุงเทพมหานครก็อยู่ที่อันดับสามสิบสี่นะคะ
ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอีกเช่นเคยถึงแม้ว่าจะยังไม่เกินร้อยแต่ก็อันตรายนะคะ
ก็ยังคงน่าเป็นห่วงหลายจังหวัดค่ะไม่ใช่แค่เชียงใหม่แน่นอนนะคะ
ยังมีจังหวัดเชียงรายพยาวแต่ที่น่าห่วงที่สุดคือที่ตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี้เอง
และแน่นอนหลายจังหวัดภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นพยาวตากแพร่น่านลำพูนลำปางก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศ
หลายพื้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพกันแล้วนะคะ
เพราะอะไรคะเพราะปัจจัยเรื่องของมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนนี่แหละที่มันมาทำให้เกิดฝนตกลงมา
แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ภาคเหนือยังไม่ค่อยตกนะ
จะมีภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานที่เจอกันเยอะ
สังเกตจากกลุ่มเมฆค่ะที่ตอนนี้ปกคลุมบริเวณภาคใต้
พาดผ่านไปทางภาคตะวันออกภาคอีสาน
รวมไปถึงบริเวณภาคอีสานตอนบนจะเจอกันเยอะ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายวันนี้คุณผู้ชมเห็นแถบสีฟ้า

ทั้งแทบจะทุกจังหวัดของภาคอีสาน
เว้นภาคเหนือไว้หน่อยหนึ่งตรงนี้คุณผู้ชม
แสดงว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นวันนี้นะคะ
หลายพื้นที่แทบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยเนี่ย
จะเจอกับพายุฝนฟ้าขนอง
ส่วนภาพนี้นะคะก็จะบ่งบอกว่าบริเวณตอนกลางของประเทศเนี่ย
จะเจอฟ้าผ่าจะเจอลมพายุพัดรุนแรง

ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารไม่อยากตกข่าวนะคะ

ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวได้ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ
ช่วงนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ